ตอนนี้หลายพื้นที่นะฮะโดยเฉพาะภาคอีสานของประเทศไทยของเรานะฮะ
จังหวัดเลยคุณผู้ชมครับนะฮะอิทธิพลของพายุศิลากูลนั้นส่งผลให้มีน้ำท่วมนะฮะ
ฝนตกมากนะฮะแล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ
หมู่บ้านนี่โอ้โหถ้าเกิดเป็นบ้านชั้นเดียวนะมิดหลังคาเลย
แล้วดูสิฮะดูความแรงของน้ำที่ไหลมาเป็นทั้งน้ำฝนแล้วก็เป็นเรื่องของน้ำป่าไหลหลากนะฮะ
น้ำนี่ขุ่นคลักทีเดียวนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกและตกต่อเนื่องถึงเช้าวันนี้นะฮะ
ทำให้พื้นที่ของอำเภอปากชมเชียงคาแล้วก็อำเภอเมืองเลยเนี่ยมีผลกระทบไปเต็มเลย
น้ำป่าจากภูเขาไหลลงมานะฮะท่วมในหลายตำบลเลย
นายประมวลลาบจิตนะหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเลยบอกว่า
ได้เกิดน้ำท่วมบริเวณตลาดสดเทศบาลเชียงกลมในอำเภอปากชมน้ำสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตรครับ
รถเล็กเนี่ยผ่านไม่ได้นะฮะถนนสายอำเภอเชียงกรมบ้านสงาวนะฮะ
น้ำท่วมถนนสูงเช่นเดียวกันแล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากมาจากลำห้วยไผ่นะครับ
บ้านโพนทองแล้วก็เอ่อไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าผลกระทบมันหนัก
แต่ยังไม่มีรายงานคนเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ส่วนที่บ้านสุกหมู่เก้าตะบลนาอานอำเภอเมืองเลยน้ำก็มาจากภูเขาไหลลงลำห้วย
แล้วมันก็เอ่อท้นไปท่วมบ้านเรือนร่วมหนึ่งร้อยหลังคาเรือนครับ
อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยบ้านชั้นเดียวเนี่ยนะโอ้โหเกือบมิดหลังคา นะคนชราเอยเด็กเอยต้องไปอยู่บนชั้นสองถ้าเกิดบ้านชั้นเดียวก็ต้องอยู่บนหลังคาบ้านแล้วครับ แรงด้วยนะ
เพราะว่าน้ำมันมาเร็วเหลือเกินตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ต้องไปช่วย
เป็นการด่วนนะครับ เช่นเดียวกันกับพื้นที่ของจังหวัดนครพนมนะฮะน้ำป่าไหลหลากไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่บ้านโพนทอง
หมู่หนึ่งกับหมู่แปดเหมือนกันของอำเภอแพงครับ
เบื้องต้นน้ำป่าไหลไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือน
ชาวบ้านต้องเร่งอบพยพเข้าของไปไว้บนที่สูง
บางส่วนขนของไม่ทันนะฮะทรัพย์สินก็เสียหายกันไป
เพราะว่าน้ำป่ามาเร็วมากตั้งตัวไม่ทันนะฮะ
โดยเฉพาะพื้นที่บ้านโพนทองถือว่าเป็นจุดที่มีความเสี่ยง
จากว่าเป็นพื้นที่ติดกับเทือกเขาภูลังกาแล้วก็ลำห้วยยางครับ
ถ้าเกิดว่ามีฝนตกหนักต่อเนื่องแบบนี้น้ำป่าก็จะไหลหลากเข้ามาสมทบ
เพราะว่าระบายน้ำลงห้วยไม่ทันนะครับแล้วก็จะทะลักเข้าท่วมบ้านบริเวณของประชาชนแบบนี้
รวมไปถึงที่ดินการเกษตรนะฮะล่าสุดเนี่ยโอ้โหผลกระทบเนี่ยหลายร้อยไร่ทีเดียวนะครับ